สิบหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีกลับ มาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะครับ
คุณผู้ชมเป็นความไม่ปลอดภัยนะคะของคนที่ไปหาความสุข
ความเพลิดเพลินในงานต่างๆงานแฟร์งานของดีประจำจังหวัดอา
ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยจริงค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ฉะเชิงเซาค่ะเมื่อคืนนี้เกือบเกือบห้าทุ่มปรากฏว่า
งานเทศกาลของดีสี่ภาคที่เขาจัดกัน มีนักเรียนช่างไปไล่ตีกันค่ะ
ไปต่อสู้กันที่นั่นซึ่งวันนี้ค่ะทางท่านผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซาได้สั่งการเลยค่ะ
กับเรื่องนี้นะคะบอกว่าคนที่ก่อเหตุตามสถาบันต่างเนี่ยนะคะ
จับมาให้หมดแล้วก็จะส่งไปอบรมในค่ายทหารค่ะ โอ้
คือถ้าเรากำลังช้อปปิ้งเรากำลังซื้อขายของอย่างมีความสุข
ครับ แล้วคนกลุ่มนึงมาตีกันแบบนี้เราคงไม่อยู่อะค่ะ

ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะ ไกลได้เลยเพราะกลุ่มนี้คุณผู้ชมคะ ฮะ
มีทั้งมีดมีทั้งปืนมีทั้งระเบิดปิงปอง
เป็นการตีกันของนักเรียนช่างสามสถาบันนะคะไล่ตีกันอยู่ในงาน
โอ้โห ฝ่ายที่ถูกทำร้ายวิ่งหนีเข้าค่ายทหารไปขอความช่วยเหลือค่ะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บห้าคนด้วยกันนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ตามลงไปดูในพื้นที่เลยค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านอาหารที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
นะก็เล่าบอกว่าเมื่อคืนนี้ นักเรียนกลุ่มที่ถูกทำร้ายเนี่ย
มานั่งกินข้าวที่ร้านเกือบยี่สิบคน
พอลุกออกไปเนี่ยเขาบอกเขาได้ยินแต่เสียงระเบิดดังลั่นเลย
แล้วสักพักหนึ่งก็มีนักเรียนวิ่งมาหลบแถวร้าน
บอกไม่รู้ทำไมถึงแบบถูกไล่ตีแบบนี้ได้นะคะ
คือคนค้าขายก็เจอแบบนี้ก็พูดตามตรงก็คือเซ็งเลยนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็รอให้เศรษฐกิจฟื้น
พอมามีงานมาเจอแบบนี้อีกค่ะ
บอกว่าคุยกันดีๆอย่าออกอย่าอันนี้กันเลย เพราะว่าร้านใครไม่รู้ทางนู้นฝั่งนู้นนะเขาตะโกนเราก็ไม่เข้าใจอะไรเขานะเด็กคือกลุ่มนั้นแหละเขามากินข้าวเราเราก็ไม่ได้เข้าข้างหรอกก็คือเราก็พูดว่า อย่าใช้อาวุธอย่าตีกัน
นั่งเฉยๆนะ แต่อย่าหาเรื่องเข้าร้านพี่ ว่าพี่ขาย ตอนแรกมากินข้าวร้านหนูประมาณยี่สิบคน แล้วตอนเนี้ยหนูบอกว่าคนเยอะไหมบอกไม่เยอะพี่ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วมันก็เดินไปแล้วกลับมาแล้วหนูก็เห็นมันไม่เดินตรงนี้เอง แล้ว เขามากี่คนอะ อ๋อ
หนูก็ไม่รู้มันเป็นอะไรกันนะเห็นแค่นั้น
ค่ะ เรื่องนี้นะคะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทราบอกว่าอ่า
ได้ให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามตัวคนที่ก่อเหตุทั้งหมดมาดำเนินคดีแล้วค่ะ
แล้วท่านมีไอเดียแบบนี้คุณนัทพงศ์ท่านเตรียมแผนงานใหม่ไปประสานกับผู้ว่าเลยค่ะ ยังไงฮะ
ว่าราชการจังหวัดฝ่ายปกครองโรงเรียนต่างที่ชอบมีปัญหากันในพื้นที่นี่แหละ
ก็บอกว่าจะติดตามตัวหัวโจกทุกคนมาไปค้นที่บ้านเลยนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาหรือมีพฤติกรรมแบบนี้จะส่งตัวเข้าไปรับการอบรมในค่ายทหารเลย
ไม่ผิดเขามีหลักสูตรอยู่ เออเขามีหลักสูตรอยู่ ขัดเกลา นิสัยเออ
เนี่ยก็ต้องทำจริงจัง นะคะคือเอาความกล้าหาญเอาความรักพวกพ้องเอา ไปใช้ให้ถูกที่ถูกทางครับอ่า ครับ
เนี่ยค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้มาใช้ในการเรียกว่า ต่อสู้กับกลุ่มที่ชอบมีปัญหากันนะคะ
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนค่ะ อ่า
เข้าไปก็ไปปล่อยพลังให้เต็มที่พลังบวกนะครับ